เริ่มที่ผลการแข่งขันฟุตซอลกันหน่อยนะครับ
ก็ถือว่าสู้อย่างเต็มที่แล้วนะครับ
สำหรับทีมฟุตซอลทีมชาติไทย
เป็นการเจอกันในรอบสิบหกทีมสุดท้าย

พบกับคาซักสถานทีมอันดับเจ็ดของโลกนะครับ
ก่อนหน้านี้สามครั้งเจอกันเราไม่เคยชนะได้เลยนะครับ
เกมนี้คาซักสถานขึ้นนำอย่างรวดเร็วเลยนะครับ
แค่สี่นาทีก็นำไปสองต่อศูนย์แล้ว
ก่อนที่ช่วงท้ายครึ่งแรกจะเสียอีกหนึ่งประตู
แต่กลายเป็นว่ามาเสียเพิ่มจบเกมคาซักสถานถล่มไทยไปเจ็ดต่อ
ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายเป็นครั้งแรกนะครับ
ส่วนไทยต้องยุติเส้นทางเพียงแค่รอบนี้
เป็นครั้งที่สามติดต่อกันแล้วนะครับ

หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยครับ
ก็กล่าวขอโทษแฟนชาวไทยทุกคนนะครับกับฟอร์มในนัดนี้
ซึ่งทุกคนในทีมก็ผิดหวังเราทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้ว
แต่ทุกอย่างมันออกมาไม่ดีนะครับ
ส่วนอาร์มสุภูเถื่อนกลางก็เผยว่าเกมนี้เริ่มต้นไม่ดี
แล้วก็เสียประตูเร็วทำให้สิ่งที่เตรียมมาต้องเปลี่ยนไป
แต่ก็พลาดกันเยอะต้องขอโทษแฟนฟุตบอลที่ไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะครับ
แล้วก็ทุกคนเองก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วนะครับ